พาไปเที่ยว เที่ยวไหนดีพาไปเที่ยวที่มหาสารคาม
ที่นี่คุณผู้ชมก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้แวะเวียนไปด้วยนะจ๊ะ
ที่นี่จะเป็นที่ไหนไปดูค่ะ
ที่นี่นะคะอยู่ริมถนนสายสองศูนย์แปดมหาสารคามโกสุมพิสัยขาเข้าบ้าน
ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคาม
เจ้าของที่แห่งนี้คือคุณออนอุมามีทอง
ผู้ที่เนรมิตพื้นที่ประมาณสักสี่ไร่ให้มาเป็นสวนดอกไม้ค่ะ
เขาเริ่มต้นตั้งแต่การปรับปรุงดินก่อนนะต้องให้มันดินอุดมสมบูรณ์ไง
จากนั้นก็ขุดสระน้ำเพื่อลองปลูกดอกไม้เมืองหนาว
ถามว่าทำไมต้องขุดสระเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่แห้ง
อากาศมันร้อนนะแต่อยากปลูกดอกไม้เมืองหนาวก็เลยต้องเพิ่มความชุ่มชื้นหน่อยละกัน
ก็ปลูกสำเร็จนะมีทั้งต้นมากาเร็ตต้นดอกคัตเตอร์ต้นสร้อยทอง
คือเป็นออร์แกนิกอะไม่ใช้สารเคมีนะ ใช้การบำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่อย่างเงี้ย
แล้วก็ใช้สปริงเกอร์เปิดน้ำเพื่อเป็นการไล่แมลง
นอกจากนี้คุณผู้ชมนอกจากดอกไม้สวยแล้วนะคะ
ยังมีการจัดซุ้มเอาไว้ให้ถ่ายรูปรอบสวนดอกไม้ด้วย
นี่เห็นไหมเป็นมุมเป็นซุ้มมีผ้ามีฉากสวยเก๋
คนที่มาก็จะได้ถ่ายภาพกลับบ้านไปนะคะ

คู่เข้ามาเป็นคู่แบบคู่รักเนี่ย

มาเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
พอถ่ายรูปกันหนำใจแล้วหลายคนบอกโอ๊ยอยากจะหาอะไรดื่มหน่อยสิ
ได้เลยคุณผู้ชมไปค่ะที่นี่เขายังมีเครื่องดื่มจิบแก้กระหายกันด้วย
เพราะว่าข้างนี่นะมีคาเฟ่เล็กให้เลือกซื้อเลือกหาเครื่องดื่มที่คุณชอบได้สบาย
นั่งชิวชมวิวถ่ายรูปจิบเครื่องดื่มอร่อยไป
ค่าบริการเหรอคะคุณผู้ชมบอกนิดนึงคนละสามสิบบาทเท่านั้นเอง

ถือว่าช่วยเขาในการดูแลนะคะปลูกดอกมุ้งดอกไม้ให้สวยงาม
ใครผ่านไปผ่านมาแถวริมถนนสายสองศูนย์แปดมหาสารคามโกสุมพิสัย
ที่อำเภอเมืองมหาสารคามแวะได้นะยินดีต้อนรับเลย
แต่ต้องบอกว่ารีบไปหน่อยช่วงปีใหม่นะ
เพราะดอกไม้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่ช่วงธันวามกราเท่านั้นแหละนะคะ
พอหมดหน้านี้ไปแล้วก็คงจะต้องปลูกแบบใหม่ต่อไปนะคะ
ก็คงจะต้องเปลี่ยนนะว่าจะปลูกอะไรต่ออันนี้ก็คือบอกให้ทราบกันเอาไว้
ใครอยากถ่ายรูปสวยช่วงหน้าหนาวแบบนี้มหาสารคามก็ไปได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้มีหลากหลายที่เหมือนกันนะจุดถ่ายรูปสวย